มีเรื่องต้องแจ้งคุณผู้ชมนะครับเนื่องจากว่าทางด้านของสมาคมธนาคารไทย
จะมีการปิดระบบพร้อมเพลย์เพื่อเป็นการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ
ในช่วงของคืนวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้คุณผู้ชมต้องวางแผนล่วงหน้า
เรื่องของการใช้จ่ายเงินให้ดีครับสมาคมธนาคารไทยออกประกาศ
จะปิดปรับปรุงระบบบริการโอนเงินและชำระเงินข้ามธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์ครับ
เพื่อเป็นการยกระดับการให้บริการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
และพัฒนาความมั่นคงความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์นะครับ
ร่วมกันกับธนาคารที่เป็นสมาชิกครับโดยจะปิดปรับปรุงระบบ
นะครับในช่วงตีสองถึงตีสองครึ่งนะฮะของช่วงวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้ครับ
ซึ่งจะส่งผลให้ลูกค้าคุณผู้ชมทุกท่าน
จะไม่สามารถที่จะทำระบบการโอนเงินต่าง
รวมถึงที่ร้านสะดวกซื้อนะฮะก็ยังสามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติ
ลูกค้าก็สามารถทำธุรกรรมได้นะครับในธนาคารเดียวกันผ่านช่องทางต่างได้เหมือนเดิมด้วย
แต่ย้ำว่าพร้อมเพย์ที่ข้ามธนาคารจะปิดปรับปรุงนะครับ
ก็ขอให้คุณผู้ชมนั้นวางแผนในการทำธุรกรรมล่วงหน้าด้วย
ย้ำนะครับให้ทุกธนาคารนั้นเตรียมพร้อมในการดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่นะครับ
สำหรับระบบพร้อมเพลย์นั้นก็เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว
จนถึงปัจจุบันมีผู้ใช้งานอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านบัญชี
พร้อมเพย์มีปริมาณธุรกรรมสูงสุดก็สามารถรับได้ถึงหกสิบล้านรายการต่อเดือน
แล้วก็แนวโน้มนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
การปรับปรุงครั้งนี้จะทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ